ไม่ได้อยากจะให้มาคิดว่าอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวก็ออกแล้วสบาย
การที่ว่าจะต้องทำอะไรรวมกับคนเยอะ

ต้องเข้าห้องน้ำที่มีอยู่ครึ่งหนึ่ง
ตุ๊กตาสักตัวก็ไม่มี
หมอนที่ดีสำหรับเราสักใบก็ไม่มี
คือมันไม่มีอะไรที่เป็นของส่วนตัวของเรา

จะกินก็ต้องกินพร้อมกันยังไม่หิว

สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์
จริงๆมันก็ไม่ได้แต่ ผู้หญิงนะฮะนักโทษชายก็เยอะบ้านเราก็มีสถานการณ์ยาเสพติดมันเยอะ
การทำมาหากินที่จะหารายได้ของคนในประเทศเนี่ยก็กระทำผิดโดยใช้ยาเสพติด
ทุกวันนี้ผู้หญิงนี่ก็มันต้องรับผิดชอบชีวิต รับผิดชอบตัวเองนะคะ
เผลอๆยังต้องไปรับผิดชอบคู่ชีวิตอีก ผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบที่ดีว่าดี
ก็ต้องไปหาเงินด้วยความคิดที่อาจจะคิดสบายๆง่ายๆ
ที่จริงทุกคนก็รู้นะคะว่ากฎหมายเขาบอกยังไงอะไร
คดีอื่นก็ไม่ไม่สู้ขายยาเสพติดคุกที่ทำไว้
สำหรับคนเท่านี้ก็ไม่พอในช่วงที่พีคๆล้น
แต่ตอนนี้ก็อยู่ในสัดส่วนที่สมดุล
เรือนจำเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมีความคิดตรงนี้ได้

เพียงแต่เราก็มีหน้าที่คอยรับการตัดสินแล้วว่าต้องอยู่ในนี้
เราก็ดูแลตามหน้าที่ที่เรารับมอบหมายให้ดีที่สุด
อันนี้นะคะก็จะเป็นเรือนนอนผู้ต้องขังสูงอายุนะคะ
ก็จะนอนชั้นล่างนะคะ โดยเราไม่มีเตียง
แต่เราก็จะให้ผู้ต้องขังนอนราบกับพื้น
โดยมีที่นอนเป็นยางพารานะคะ แล้วก็จะมีผ้าห่มให้จำนวนสามผืน
ผ้าห่มปูนอนหนึ่งผืนพับเป็นหมอนหนึ่งผืนแล้วก็ห่มหนึ่งผืนนะคะ
จำนวนประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย คนค่ะ ที่จะอยู่ห้องนี้ค่ะ
การนับยอดผู้ต้องขังนะคะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะ
ก่อนที่ขึ้นนอนเราก็จะให้ผู้ต้องขังนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เพื่อที่จะตรวจค้นตัวก่อนนะคะ
ตรวจค้นตัวเสร็จก็จะเดินเข้าห้องตามแถวทีละคน
โดยการนับยอดเข้าจนครบจำนวนค่ะ
อยู่ในเรือนจำไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยค่ะ
อาหารที่สะอาดและมีคุณภาพก็มีให้รับประทาน
น้ำสะอาดให้ดื่มก็มีนะคะ
ปีงบประมาณ หกหก นี่ก็ได้ค่าอาหารตรงนี้รวม ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด บาท

แบ่งเป็นค่าข้าว ค่าอาหารดิบก็คืออาหารกับข้าว
แล้วก็ค่าเชื้อเพลิงด้วยก็คือแก๊ส
ของใช้ประจำส่วนตัวก็แจกให้ในในระดับหนึ่ง

ฟรี พี่
พัดลมทำมุ้งลวดให้ไม่ให้ยุงกัดอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องปัจจัยสี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ
ซึ่งเราก็มีโรงพยาบาลทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ทำหน้าที่ดูแลเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย
ให้การดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ผู้ต้องขังที่นี่ค่ะ

สามารถเอาไปซื้อสิ่งของที่อยากได้นิดๆหน่อยๆ
นะคะ เครื่องบำรุงประทินผิวหรืออะไร
เราก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ฟุ่มเฟือยอะไร
เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นว่ามันควรจะมี

ผู้ต้องขังที่เข้ามาในทัณฑสถานที่นำติดตัวเข้ามาได้

เพราะว่าเงินทองหรือว่าของมีค่า
เราก็ถือว่าเป็นสิ่งของต้องห้ามอยู่แล้ว

สำหรับคนที่สายตาสั้น
เราก็อนุญาตให้นำแว่นตาเข้ามาได้
ที่เป็นขาพลาสติกกรอบพลาสติกรองเท้า

แต่ถ้าแตกต่างจากคนอื่นมาก

ในรวมเวลา๗วันจะต้องตัดผม

คนต้องขังคนฝากเราก็สามารถให้เขาไว้ผมได้ประมาณเลยบ่า
ส่วนนักโทษเด็ดขาดหญิงที่ คดีถึงที่สุดแล้ว
เราก็จะให้เขาตัดได้เกินจากติ่งหูได้ไม่เกินประมาณสิบเซนติเมตร
เพื่อเป็นการดูแลสุขอนามัยของเขาเอง
อนุญาตให้ย้อมสีผมตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เลย
ก็คือสามารถให้ปิดผมขาวได้อย่างเดียวค่ะ
เราไม่ไม่ไม่ให้ทำสีฉูดฉาด
เราสามารถให้ผู้ต้องขังแต่งหน้าได้

ก็คือไม่จัดเกินไปแต่งได้พอดีพอดี
และอย่างเราก็จะมีร้านฝึกวิชาชีพ
ร้านเสริมสวยให้ผู้ต้องขังได้ไปใช้บริการ
ระเบียบของการใช้เงินสำหรับผู้ต้องขัง
ก็จะมีใช้ได้วันละไม่เกินหกร้อยบาทต่อวันค่ะ
ก็มีบ้างนะที่เกิดมีการระงับเหตุ

แล้วก็ต้องใช้สติปัญญา

แล้วเราจะมีผู้ต้องขังที่คอยช่วยเหลืองาน
ที่ได้รับความไว้วางใจช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุม
การสั่งการของเจ้าหน้าที่นะ
เรือนจำหญิงก็จะไม่มีเหตุทะเลาะวิวาทที่รุนแรงมาก
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องคู่

เราก็จะมีการลดชั้น

แต่ที่สำคัญเจ้าหน้าที่เองก็ต้อง เป็นแบบอย่างให้กับพวกเขา
เราสามารถพูดคุยกับทุกๆคน

ในการอยู่ร่วมกันของพวกเขาค่ะ
ถ้าเราจะบังคับอะไรสักอย่างนะ
ก็บังคับให้ทำในสิ่งที่ดี
ที่จะเป็นรากฐานความคิดให้ให้ออกไป
การสวดมนต์เนี่ยกิจกรรมทางศาสนา
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ได้ดีในในคนที่เข้ามาในเรือนจำ

ถ้าเราให้เขาคุ้นชินกับสิ่งที่ดีงาม
มันน่าจะได้ติดตัวออกไปไม่มากก็น้อย
ก็ไม่ได้อยากจะให้มาคิดว่าอยู่ในนี้

ก็อาจจะรู้ว่ามันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
วันแต่ละวันชั่วโมง แต่ละวัน
มันก็ต้องมาหยุดอยู่กับที่

ในขณะที่ข้างนอกโลกมันก็หมุนไปเรื่อย

ถ้าถ้าเราไม่มีอิสรภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นชีวิตในนี้ก็
ไม่ใช่ชีวิตที่มนุษย์พึงที่จะเข้ามา